ทีนี้อยากให้ไปดูฝั่งพักพลังประชารัฐกันหน่อย

รับมือวันพรุ่งนี้เกี่ยวกับทิศทางการโหวตนายกรัฐมนตรี
ที่แปดพักร่วมบอกว่าจะเสนอชื่อคุณพิธามาเป็นรอบสอง

พลเอกประวิทย์เนี่ยมันก็ดังขึ้นเรื่อยนะพี่อุ๋ย
หรือจะมีการสลับสับเปลี่ยนคั่วหรืออะไรยังไงไหม
คือข่าวเสียงลือเสียงเล่าอ้างอะไรมากันเยอะมาก พรรค

นัดประชุมกับคณะกรรมการบริหารพัก
หารือเกี่ยวกับการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีวันพรุ่งนี้นะคะ

พอประชุมเสร็จเนี่ยผู้สื่อข่าวก็พยายามจะสอบถามพลเอกประวิทธิ
ว่าเอ๊ะตกลงแล้วพรุ่งนี้จะมีการเสนอชื่อพลเอกประวิทธิ
แข่งชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกับคุณพิธาหรือเปล่า
แล้วที่ทางการโหวตของพลังประชารัฐจะเป็นยังไง

ชื่อที่เสนอไม่ใช่พิธาแต่เป็นเศรษฐาทวีสิน

ถ้าเพื่อไทยเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
ทิศทางของพักเป็นแบบไหนอย่างไร
ลองไปดูจังหวะนี้นะคะว่าพลเอกประวิตรตอบไหม
ไม่ตอบเลยค่ะไม่ตอบเลยสักคำถามเดียวนะคะ

ที่คอรมอก็ไม่ตอบนะที่พักก็ไม่ได้ตอบ

สพยาวพักพลังประชารัฐนะคะเป็นคนให้สัมภาษณ์หลังประชุมบอกว่า
วันนี้ไม่ได้คุยหรอกเรื่องการโหวตชื่อพิธารอบสอง
แต่เดี๋ยวจะมีการหารือกันอีกทีนึงพรุ่งนี้เช้า
วันนี้แค่พูดคุยเรื่องนโยบายต่างของพัก

แล้วก็พูดคุยเรื่องการเตรียมความพร้อมในการอภิปรายในแต่ละเรื่อง
ของสมาชิกพักพลังประชารัฐเท่านั้น
ส่วนประเด็นเรื่องการผลักดันพลเอกประวิทย์เป็นนายกรัฐมนตรี
เนี่ยร้อยเอกธรรมนัสยืนยันว่าอะไรไปฟังค่ะ คือคือสรุปแล้วเราไม่ทำฮะรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับ แต่ก็ไม่ปิดประตูใช่ไหมครับ ถ้ารวมรวมกันได้แล้วรวมกันได้เสียงมาก ผมว่ายังไม่ถึงเวลาของพลังประชารัฐนะครับ มันต้องรอ เราต้องดูแล้วก็มีมารยาท
นะครับ ดังนั้น หลังจากที่พรรคก้าวไกลจัดไม่ได้แล้วก็ควรจะเป็นหน้าที่ของพรรคเพื่อไทยและยืนยันชัดเจน เราจะไม่มีการเสนอท่านหัวหน้านะครับเป็นนายก
ส่วนนายชัยวุฒนาคมานุสรรองหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐนะคะ

ไม่รู้ว่าเขาออกมาจากที่ประชุมเดียวกันไหมคุยกันแล้วหรือยังหรือยังไง
เมื่อกี้ร้อยเอกธรรมนัฐพูดเลยใช่ไหมคะว่า
จะไม่มีการเสนอชื่อพลเอกประวิทย์เด็ดขาด
เพราะต้องมีมารยาททางการเมืองและยังไม่ถึงเวลาของพัก
ส่วนคุณชัยวุฒนาคมานุสรรองหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐบอกว่า
วันนี้ที่ประชุมมีการหารือเรื่องข้อกฎหมายโหวตพิธารอบสอง
ก็ร้อยเอกธรรมนัฐบอกวันนี้ไม่ได้คุยเรื่องการโหวตชื่อพิธาเลย
แต่คุณชุวิตบอกมีสิคุยกันเรื่องนี้แหละ
ซึ่งที่ประชุมมีมติออกมาด้วยในเรื่องนี้
ว่าทำไม่ได้มันซ้ำ
แต่ก็ต้องรอที่ประชุมในสภาอีกครั้งหนึ่ง
หรือจะรอให้มีการเสนอชื่อคุณเศรษฐาขึ้นมาก่อน
คุณชัยวุฒิบอกว่าตามหลักก็มีสองทาง
คือหนึ่งปิดประชุมไปก่อนแล้วนัดใหม่
กับสองเสนอชื่อคนอื่น

ที่ทำให้ไม่มีการเสนอชื่อซ้ำ

เนี่ยยังไม่มีการคุยกันค่ะ
ก็ต้องให้เขาทำให้ให้สุด
ให้ให้จนจบไปก่อนว่าเขาจะจัดตั้งรัฐบาลได้หรือไม่นะครับ

ยังไม่มีการคุยกันในเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล
เพราะว่าก็ต้องเคารพ

น่าจะ คิดว่าทำไม่ได้
ตามข้อบังคับเท่าที่คุยกันแต่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูฟัง ในที่ประชุมอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะมีเหตุผลอย่างไรกันบ้างนะ